ในช่วงนี้คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะยังคงสับสน
เรื่องของการเอ่ยพระนามพระบาทสมเด็จพระปรมินมหา

ติดตามฟังเรื่องนี้พร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจายครับ

ผ่านไปแล้วห้าวันนะครับ

ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้ได้เห็นน้ำจิตน้ำใจของคนไทยจริงๆครับ
มีจิตอาสามากมายเหลือเกิน
เพิ่มขึ้นมาใครที่ได้ดูข่าวของไทยรัฐทีวี ช่วงเมื่อสักครู่
ก็จะเห็นว่าในแต่ละวันนั้นเนี่ย จะมีจิตอาสา มีคนที่ต้องการจะแสดงออกว่าอยากจะมีส่วนร่วม
ทำอะไรได้ก็อยากทำ ช่วยอะไรได้ก็อยากช่วย
อยากเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์
อยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือคนไทยซึ่งกันและกัน
ผมถึงบอกว่า วัฒนธรรมทางจิตใจเหล่านี้ ไม่มีที่ไหนหรอกครับ
มีที่เมืองไทยนี่แหละ มีแต่คนไทยนี่แหละ
ฉะนั้น นี่คือสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจที่มาพร้อมกับความซึมเศร้า

การอ่าน เอ่ยพระนามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ท่านผู้ชมเองก็สับสนพอสมควรครับ
คนในวงการโทรทัศน์ก็สับสนพอสมควร
เพราะว่า ระหว่าง สำนักพระราชวัง
ระหว่างครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวข้องนักภาษา
ระหว่าง ทางราชการเองราชบัณฑิตยสภา
ก็ดูเหมือนว่า ยังงงกันอยู่
ฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาถือโทษกันนะครับว่าของใครผิดของใครถูก
เป็นเรื่องของการสื่อสารที่ต้องการจะให้ตรงกัน
ที่ผ่านมาเริ่มต้นเนี่ยก็มีคนบอกว่าต้องอ่านคำเต็มครับ
ให้อ่านว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์
ถัดมาก็ให้ใช้คำย่อลงมาเหลือแค่ว่า
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
แล้วก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นก็ให้ใช้คำว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ล่าสุดเนี่ย ให้ออกพระนามว่า

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉยๆก็ได้ครับ เรื่องนี้ผมอยาก ถ่ายทอดคำให้สัมภาษณ์
ของดรวิษณุเครืองาม ที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ ดรวิษณุเครืองามบอกว่า
ผมเองชอบใจในกรณีที่นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ อดีตรัฐมนตรีวัฒนธรรมบอกว่า
ภาวะนี้เป็นภาวะที่ประชาชนทุกโศกและจงรักภักดี ใจคิดอย่างไรก็ให้พูดออกมา
อยากใช้คำอะไรก็ใช้แต่ต้องระวัง อย่าให้เป็นการลดทอนพระบรมเดชานุภาพ
แต่ถ้าทำได้ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนก็จะเป็นการดี เพราะถือเป็นการสืบความรู้ต่อไป
ทิ คำว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่
หัวในพระบรมโกศ คำนี้เป็นคำโบราณ ที่ผู้ใหญ่รุ่นเก่าใช้เรียก
แปลว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่เสด็จสวรรคตแล้ว
ไม่ว่าจะทรงสถิตอยู่ในพระบรมโกศหรือไม่ โดยบางครั้งเรียกไปนานจนกระทั่งบางที
ถวายพระเพลิงไปแล้วก็ยังเรียกอยู่ เนื่องจากธรรมเนียมสมัยก่อน
ไม่นิยมออกชื่อคน คำว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
มีอยู่ในกฎหมายเขียนอยู่ในกฎมนเทียนบาน ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์
มาตราหกบัญญัติไว้ว่า เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเสด็จสวรรคต
ก็เป็นเรื่องที่จะต้องดูว่าทรงตั้งรัฐฉายาทไว้หรือไม่
แล้วจึงอัญเชิญขึ้นทรงราชสนองพระองค์ต่อจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพระบรมโกศโดยทันที
ซึ่งยังใช้อยู่จนปัจจุบันนี้
ทั้งนี้เมื่อสำนักพระราชวังได้ออกคำชี้แจงมาถือว่าถูกต้องและเป็นการดี
เพราะวันนี้สื่อโทรทัศน์ใช้คำว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศบ่อยเกินไป
บางครั้งใช้โดยที่ไม่จำเป็น
เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะเรียกว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้
เพราะเรายังไม่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่
ส่วนคำแนะนำของสำนักพระราชวังที่
ถูกต้องตามแบบแผน อาจจะทำให้คนที่อ่านเกิดความรู้สึกตะกุกตะกัก
แต่ว่าใครสะดวกที่จะใช้แบบไหนก็สามารถใช้ได้ ไม่ผิด
สำหรับคำอื่นๆเวลาที่จะอาลัยเราไม่เคยพูดว่าให้อาลัย
แต่จะบอกเพียงว่าไว้อาลัย
ดังนั้นความอาลัยไม่ได้มีไว้ให้ผู้ตายแต่เป็นสิ่งที่จะต้องเก็บไว้ในใจของเรา
จึงใช้คำว่า ถวายอะไรไม่ได้ เพราะคำว่าถวายแปลว่าให้
จึงใช้แค่คำว่าไว้อาลัยหรือแสดงความไว้อาลัย
ส่วนอีกคำที่มีการออกมาแนะนำจากสำนักพระราชวังและสำนักนายกรัฐมนตรีคือ
เวลาไปกราบพระบรมศพ ถ้าไปงานอื่นงานศพอื่นใช้คำว่าไหว้ศพ
แต่ว่ากรณีพระบรมศพควรใช้คำว่าถวายสักการะพระบรมศพ
หรือถวายบังคมพระบรมศพ
แต่วันนี้ขออย่ามาตำหนิกันว่าใครใช้คำศัพท์ผิด
ใครอยากใช้อะไรก็ใช้ไปอย่ามาตำหนิกัน
เรื่องการแต่งดำหรือแต่งขาวบางคนหาผ้าไม่ทันก็ให้นำโบสีดำมาติด
ส่วนเรื่องการวางดอกไม้จุดธูปเทียนรอบกำแพงพระบรมมหาราชวัง
มันเป็นธรรมเนียมแบบฝรั่ง
ผมจะแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องให้หาสถานที่ทำแบบธรรมเนียมฝรั่ง
หาที่จุดเทียนให้ห่างไกลจากสิ่งก่อสร้างและผู้คน
รัฐบาลต้องขอขอบพระคุณประชาชนที่มาเข้าแถวตากแดดตากฝนเป็นเวลายาวนาน
เมื่อคืนนี้ผมน้ำตาคลออีกหนหนึ่ง
ที่มีการไปสัมภาษณ์ประชาชนที่บอกว่า
เรารู้ ว่าถึงอย่างไรก็ไม่ได้เข้าไป
เรารู้ว่าฝนก็จะตก
หนูก็รู้ว่าเขายังไม่เปิดโอกาสให้เข้าไป
แต่มันอยู่บ้านไม่ได้ต้องมา
เพราะอยากอยู่ใกล้ที่สุด เท่าที่จะใกล้ได้
นี่คือคำให้สัมภาษณ์ ของอาจารย์วิษณุ
เครืองามรองนายกรัฐมนตรีซึ่งผมคิดว่า
เป็นสิ่งที่คนไทยก็จะได้เข้าใจนะครับ
เมื่อเช้านี้ผมสะดุดกับ ภาพภาพหนึ่งอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์
เป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งคงจะเอาข้าวของ

ไปแจกให้กับประชาชนล่ะครับ แต่เธอ เธอชูป้ายบอกว่า
พ่อไม่เคยบอกให้เรารักกัน แต่พ่อบอกให้เรารักกัน
ขออภัยครับพ่อไม่เคยบอกให้เรารักพ่อ
แต่พ่อบอกให้เรารักกัน คำนี้กินใจคนเยอะเลยครับ
เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามีคนพูดกันเยอะ
ว่าที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ตรอมพระทัยนั้นเรื่องหนึ่ง
น่าจะมาจากเหตุวิกฤตทางการเมืองที่คนไทยแตกแยกแตกสามัคคีเกิดขึ้น
ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา
ฉะนั้น ป้ายที่สุภาพสตรีคนนี้ชูขึ้นมา
คิดว่าน่าจะเป็นข้อคิดของคนไทยได้มากว่า
สิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เราเดาได้เลยครับอยากเห็นคนไทยรักกัน
ฉะนั้นป้ายนี้จะเตือนใจใครไปมากน้อยแค่ไหน

แต่ผมคิดว่าสุภาพสตรีคนนี้ สะกิดบอกให้คนไทยว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยากให้คนไทยรักกัน
มีคำพูดมานานแล้วครับเรื่องนี้โดยเฉพาะคนในซีกการเมือง

เรื่องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ที่จริงเราก็ฟังเพลงสันเสริญพระบารมีมาตั้งแต่เด็กครับ
แต่ว่าทำไมถึงมาฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีตอนนี้ทีไร
น้ำตาเอ่อเบ้าตาขึ้นมาทุกที
มีคลิปเพลงสรรเสริญพระบารมี ที่อยู่ใน ไลน์ในโลกโซเชียลมีเดียเยอะเลยครับ

เพลงเดียวกับที่เราเคยฟังมาทั้งชีวิต

ในรายการข่าวไทยรัฐเมื่อเช้านี้
เขาไปเอาคลิปที่สิบเอกทหารคนหนึ่ง

ถ้ามีภาพอยากจะส่งภาพมาให้ดู

เขาอยู่กองดุริยางทหารบก

บ

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
สิบเอกกวินหลีสกุลวานิชครับ
จากกองดุริยางค์ทหารบก

ขีดเส้นใต้วันนี้ด้วยภาพพี่น้องของเรา
พระศักดิกรคนไทยนี่แหละครับ

ที่ทยอยเดินทางมาจากต่างจังหวัด
มาเพื่อจะมาอยู่ใกล้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้มากที่สุด
ทั้งๆที่รู้ว่า อย่างมากก็ไปอยู่นอกกำแพงวัง
เข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้
ผมเขียนกรอนให้คนเหล่านี้ว่า
มาจากไหนกันหนอเป็นแถวแถว
รู้ว่าพ่อสิ้นแล้วก็มาหา
มาอยู่แค่นอกกำแพง ก็จะมา
มานั่งปาดหยาดน้ำตา มาอาลัย